คุณผู้ชมข่าวนี้นะคะพัฒนาชัยไม่ใช่
เมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชมเขาออกงานอีเวนต์ออกคู่กันเลย
ก็อย่างที่ทราบเนี่ยคุณไม้ส่วนใหญ่เขาอยู่ต่างประเทศใช่ไหม
คุณก๊อฟเขาดูทงยูทูปเนี่ยแหละค่ะ
เรียกได้ว่าออกงานค่ะแล้วก็หลายคนก็จับตาดู
หรือว่าก๊อปไมค์จะคืนบันลังจับไมค์ร้องเพลงอีกครั้งหนึ่ง

เมื่อวานนี้อย่างที่เห็นในภาพเลยค่ะพี่น้องสุดหล่อก๊อปไมค์ค่ะ
มาร่วมงานอีเวนต์คู่กันในรอบหลายปีมาก
งานหายไปหมดค่ะแล้วก็คุณไม้อยู่ต่างประเทศด้วยค่ะ
แล้วต้องบอกแบบนี้นะคะแฟนคลับเหนียวแน่นมาก
ตามไปรอให้กำลังใจกันไม่น้อยเลยค่ะ
เห็นบรรยากาศก๊อปไม้ร่วมงานกันแบบนี้
อดนึกถึงไม่ได้นะคะวันก่อนวันก่อนมาที่ก่อนหน้านี้ที่คู่มีผลงานด้วยกัน

หลายคนเลยลุ้นนะคะว่าก๊อปไมค์จะกลับมาขึ้นเวทีอีกครั้ง
เราไปฟังคำตอบเลยค่ะเดาไม่ยากค่ะ

หลายๆคนก็ลุ้นว่าก๊อฟไมค์จะได้ถูกทาบทามไปขึ้นในคอนเสิร์ตนั้นไหมครับ

ก็ยังไม่ได้คุยกันเลยว่า
ว่าเราพูดได้แค่ไหน

อาจจะมี พูดยากแล้วพูดยากแล้ว คุณผู้ชม อาจจะมีแปลว่ามีแหละพี่แจ็คใช่ไหม

ขึ้นไม่ขึ้นไม่รู้นะคะแต่ปีนี้ไมค์พิรัตน์เคลียร์คิวหลายเดือนกลับมาอยู่ไทย
พี่ออนพัทรวดีที่ไปเนี่ยเขากรี๊ดเลยนะ
เขารุ่นก๊อฟไหมนักข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราไง พี่ออนเขาบอกว่ารอดูเลยนะคะ เตรียมป้ายไฟก๊อฟไมค์ไปเลยค่ะ
งานนี้นะคะไมค์พิรัตเขาบอกว่าแพ้ความขี้หยอดขี้เล่นของพี่
พีไปฟังคำตอบหน่อยค่ะ อืม
เวลายิ้มมั้งครับใช่ก็เวลาน้องเขายิ้มน้องเขาอารมณ์ดี

ก็แพ้แหละครับ

แต่พอไปดูรูปเก่าอะไรพวกนี้
แล้วยิ่งตอนนี้พีพีผมดำด้วยก็แบบ
ค่ะ โอ้นะคะ ก็รอติดตามผลงานต่อไปของน้องไม้ด้วยนะคะ
อีกหนึ่งสาวที่เจอเมื่อวานนี้ค่ะหนูนาหนึ่งธิดา

โอ้โห อันนี้น่าจะขั้นโคม่าแล้วลมหายใจ
หนูนาก็ร้องเพลงเพราะมากคุณผู้ชมคิดถึงไหมเสียงเพราะๆของหนูนาค่ะ
ล่าสุดนะคะเรื่องเพลงนี่แหละค่ะนะคะเพราะว่าเป็นงานที่เจ้าตัวคิดถึงมากๆค่ะ
ปังคือเธอจะมีผลงานไม่ใช่แค่ซิงเกิ้ลนะคะ
แต่ว่าจะมีคอนเสิร์ตนะคะกระแสตอบรับดีมากจนต้องเพิ่มรอบเนี่ยแหละค่ะ
ที่ไม่ใช่พี่แจ๊กกะรีนร้องเมื่อสักครู่
เตรียมตัวรอได้เลย

ตอนนี้ก็ฝากด้วยนะคะเปิด
เพิ่มรอบแล้วสำหรับวันที่แปด นะคะ เพิ่มรอบ แล้ว ใช่อย่างไม่น่าเชื่อขอบคุณทุกคนเลยนะคะ จริงเหรอเปิดเหรอ แสดงว่า กระแสตอบรับดีไง

กลับมาร้องได้แล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ

เออนะเป็นนางเอกในเมืองไทยที่

แบบว่าเพราะมากๆเลยนะคะ คือเสียง